คุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้กันต่อนะคะเรื่องของการยื่นแก้มาตราสองร้อยเจ็ดสิบสองนี่แหละค่ะ
วันนี้เนี่ยก้าวไกลไปยื่นก็จริงนะคะแต่ว่าถ้าไปถามพักร่วมเนี่ยนะคะ
ก็พักร่วมบอกว่าอย่างคุณหมอชนน่านเนี่ยนะคะ
ก็ยังกังวลเรื่องขั้วรัฐบาลเดิมว่า
จะมีการเสนอชื่อพลเอกประวิตรแข่งชิงนายกรัฐมนตรี
ก็กำลังเตรียมนะคะหารือกับทางก้าวไกลเพื่อ
ปิดทางตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยส่วนจะเสนอชื่ออื่น
แทนคุณพิธาหรือเปล่าเนี่ยอันนี้อยู่กับเอ่อ
การหารือของแปดพรรคร่วมนะคะคุณหมอชลน่านศรีแก้วนะคะ
หัวหน้าพักเพื่อไทยนะคะยอมรับกระแสกังวลเพราะมันมีกระแสมา
เรื่องคั่วรัฐบาลเดิม หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เสียงจะจับมือกับวุฒิสมา
วุฒิสภา สองร้อยห้าสิบ เสียงแล้วเสนอพลเอกประวิตร ใช่ครับ
หัวหน้าพลังประชารัฐแข่งในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีครั้งต่อไป
โดยอ้างความชอบธรรมว่า แปด พรรคร่วมไม่สามารถตั้งรัฐบาลได้ เพราะว่ารวมเสียงโหวตแล้วไม่ถึง สามร้อยเจ็ดสิบหก
สำหรับความเป็นไปได้ที่จะเสนอชื่อพลเอกประวิตรชิงเก้าอี้นายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบเนี่ยนะคะ

ชนและสมาชิกว่ามีความมั่นใจถึงความเป็นไปได้ถ้าเป็นไปไม่ได้จะทำยังไงที่จะป้องกันไม่ให้เสียงข้างน้อยชนะโหวตในสภาก็เป็นเรื่องที่เดี๋ยวต้องมาคุยกันอย่างจริงจังอีกทีหนึ่งนะฮะส่วนจะเป็นไปได้หรือเปล่าที่แปดพักร่วมจะเปลี่ยนชื่อเพื่อตัดปัญหาเสียงข้างน้อยที่จะเสนออันนี้ขึ้นอยู่กับการพู
ที่จะให้กับคู่แข่งเราเนี่ยนะครับ มันอาจจะ เกิดผลสัมฤทธิ์ขึ้นมาทันที จาก หนึ่งร้อยแปดสิบแปด ถ้าเขาแพ็กกันแน่น แล้วบวกกับเสียงของสวเนี่ยนะครับ มันมีโอกาสเกิน สามร้อยเจ็ดสิบห้า ได้ ถ้าเราคาดการณ์ว่าอะไรจะเกิดขึ้นแล้วเราสูญเสียไปเนี่ย มันคงเป็นประเด็นที่ เพื่อไทยกับก้าวไกลก้าวไกลกับ
อยู่ที่ข้อเสนออยู่ที่การพูดคุยครับ
ยังไงไปครับ เป็นสิทธิ์ของก้าวไกลพรรคอันดับหนึ่งที่เขาเป็นแกนนำ

ถ้าโหวตวันที่สิบเก้า นายกไม่ได้ชื่อพิธานะครับ
เป็นชื่ออื่นนะครับ แล้วไม่ได้อยู่ในแปดพรรคร่วม
นั่นคือความคาดหวังความต้องการ

ไม่มีคำว่าอาจจะครับอยู่ที่การพูดคุย เรื่องกรณีคุณปิยบุตรแกนนำคณะก้าวหน้าเสนอ
ว่าถ้าหากแก้ไขมาตรา สองเจ็ดสอง ไม่ได้ให้ก้าวไกลถอยไปเป็นฝ่ายค้าน เรื่องนี้ทางคุณหมอชลน่านก็บอก
ไม่มีความเห็นนะขอไม่แสดงความเห็นนะคะ โดยบอกว่าเป็นความเห็นของผู้นำทางจิตวิญญาณของก้าวไกลเขาจะปฏิบัติหรือเปล่า
เราไม่ทราบแต่ว่าเราไม่ได้มีข้อผูกมัดที่จะเป็นหรือไม่เป็นฝ่ายค้าน เพราะว่าประชาชนเสียงข้างมากเลือก
ให้มาเป็นฝ่ายจัดตั้งรัฐบาลนะคะขณะที่นายประเสริฐจันรวงทองนะคะ
เลขาธิการพรรคเพื่อไทยนะคะได้กล่าวถึงกรณีพรรคก้าวไกล
ที่จะยื่นแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง
เพื่อปิดสวิตช์สวนะคะบอกว่าพักเพื่อไทยเคยยื่นแก้มาแล้ว
สองครั้งและไม่ผ่านการพิจารณาของสภา
การที่พักก้าวไกลได้เปิดประเด็นนี้ขึ้นมาก็ต้องเข้าใจว่าเป็นการทลายกำแพง
โดยเฉพาะอย่างยิ่งประเด็นที่มีการโหวตนายกรัฐมนตรีเมื่อวานนี้
เพราะสวตั้งกำแพงเรื่องมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง เอาไว้
ทางก้าวไกลจึงอยากจะหยิบยกประเด็นนี้
เพื่อให้การโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีเป็นเรื่องเฉพาะของสภาพผู้แทนราษฎรเท่านั้น

เลขาธิการพักเพื่อไทยบอกว่าถ้าทำได้เป็นเรื่องดี
แต่ข้อเท็จจริงแล้วการแก้ไขมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง ไม่ง่าย
เพื่อไทยเคยทำมาแล้วแต่ไม่เคยได้เสียงของสมาชิกวุฒิสภาค่ะ
การแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง เนี่ย
จะต้องใช้เสียง ของรัฐสภาเนี่ยเกินกว่ากึ่งหนึ่งนะครับ
และในกึ่งหนึ่งนั้นเนี่ยต้องมีเสียงสมาชิกวุฒิสภา
แปดสิบสี่ เสียง นะครับ
เพราะฉะนั้นในเรื่องนี้ผมเรียนว่าที่ผ่านมาเราก็ทำ
เคยทำมาแล้วแล้วไม่ง่ายไม่เคยได้เสียงของวุฒิสภาถึงนะครับ
ครั้งนี้เนี่ยผมยัง ยังเข้าใจว่าวุฒิสภานี่จะตั้งกำแพงสูงในเรื่องนี้ไว้ด้วยนะครับว่า
การแก้ไขนี่คงไม่ได้ง่ายนักตามที่คิดเอาไว้นะครับ
ส่วนห้าโมงเย็นวันนี้เดี๋ยวเขาจะมีการหารือกันนะครับ
เพื่อไทยกับก้าวไกลก็จะคุยกันเรื่องแนวทางการเลือกนายกรัฐมนตรีในสัปดาห์หน้านะคะ
ทีนี้ผู้สื่อข่าวก็ถามต่อเพื่อไทยเนี่ยต้องออกแรงเพื่อให้ได้เสียงของสวเพิ่มหรือเปล่า
สัปดาห์หน้าถ้าโหวตเสียงสวก็ต้องเพิ่มขึ้นนะคะ
คุณประเสริฐบอกว่าก้าวไกลพยายามเต็มที่แล้วเพราะฉะนั้นขอคุยกันก่อนว่าแนวทางจะเป็นยังไงขอดูแนวทางก่อน
จริงๆแล้วถ้าการโหวตเป็นไปอย่างเมื่อวานถ้าไม่มีข้อมูลใหม่หรือไม่มีอะไรเพิ่มเติมการโหวตในวันที่สิบเก้าก็คงไม่ต่างจากเดิม ครับ
เมื่อสักครู่เราเห็นก้าวไกลยื่นอาจารย์วันนอร์ไปแล้วก้าวไกลเขาคุยกับเพื่อไทยไปแล้วอีกหกพรรคเขาว่ายังไง
เขาว่ายังไงกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง ทั้ง หก พรรคบอกว่านะครับยังไม่มีการส่งสัญญาณมา
ยังไม่มีการส่งสัญญาณมาจากพรรคก้าวไกลพรรคเพื่อไทยนะครับตัวแทนจากพรรคเหล่านี้นะครับไม่ว่าเป็นพลตำรวจเอก พันตำรวจเอกทวีนะครับ
เลขาธิการพรรค ประชาชาติคุณกนวีพรรคเป็นธรรมนะครับแล้วก็พรรคเสรีรวมไทยคุณวสวัฒน์นะครับ
พรรคเพื่อไทยรวมพลังคุณชาวลิตนะครับพรรคพลังสังคมใหม่นาวากาตรีสิทธานะครับจากไทยสร้างไทยบอกสอดคล้องกันว่าอย่างอย่างก้าวไกลยังไม่ได้ประสานมาไม่ได้ไม่ได้คุยมา
โดยนาวากาศตรีสิทธานะครับบอกว่าเท่าที่ทราบพรรคก้าวไกลนะครับจะหารือกับเพื่อไทยก่อนและจะแจ้งอีกหกพรรคเนี่ยต่อไป
ขณะที่แกนนำบางพรรคนะครับในจำนวนนี้ยอมรับว่าเห็นด้วยนะเห็นด้วยกับการยื่นขอแก้ไขมาตราสองร้อยเจ็ดสิบสองแต่เห็นว่าการยื่นในขณะนี้นะครับอาจจะไม่ใช่ห่วงเวลาที่เหมาะสม
หัวหน้าพักพลังสังคมใหม่ยอมรับว่าเป็นกังวล เป็นกังวลเพราะการโหวตครั้ง
นายพิธาในฐานะแคนดิเดตจากก้าวไกลต่อไปเนี่ยนะครับคือมันจะไหวไหมมันจะไหวไหม
ขณะที่นาวากาตรีสิทธานะครับไทยสร้างไทยบอกว่า
จะมีเสนอชื่อคนเดิมกี่ครั้งก็ได้
แต่ยืนยันว่าไทยสร้างไทยยังคงสนับสนุนนายพิธานะครับไม่แตกแถว
แต่หากโหวตครั้งที่สองไม่ผ่านนะครับพรรคที่จะร่วมจัดตั้งรัฐบาลแปดพรรค
คงจะต้องมาคุยมาหารือกันจริงอีกทีครับ